เพราะฉะนั้นออกตัวก่อนเลยว่าต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วย
ที่อาจจะนั่งทานข้าวอยู่แล้วก็ชมข่าวเราไปด้วยนะคะ
เป็นอุทาหรณ์ที่เรานำมาเตือนคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ
โดยเฉพาะผู้ที่ใช้รถใช้ถนน
ในภาวะที่ฝนตกแล้วก็ถนนลื่น
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นกับรถจักรยานยนต์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ขี่รถไปปรากฏว่ารถเสียหลักเพราะว่าถนนลื่น
ตัวเนี่ยนะคะกระเด็นไปถูกรถเมย์มาทับจนเสียชีวิตในที่สุดค่ะ
บนถนนผลโยธินเขตพญาไทยค่ะ
ตำรวจสนพญาไทก็เลยลงพื้นที่ไปพร้อมกับแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดี
แล้วก็เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกับตันยู
ตรวจสอบสภาพศพของนางสุนันทาหงษกุลอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นคนขับขี่รถจักรยานยนต์ซูซูกิ
ทะเบียน สองกไก่คควาย เจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์ กรุงเทพมหานคร
ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุถูกรถประจำทางสาย
ที่วิ่งระหว่างตลาดบางแคหมอชิดทับร่างจนเสียชีวิตค่ะ
นายสายันโป้ดีพนักงานขับรถเมคันดังกล่าวเนี่ยนะคะให้การกับตำรวจว่า
ขณะวิ่งรับส่งผู้โดยสารมาจากตลาดบางแคร์
เพื่อไปส่งที่สถานีขนส่งหมอชิด
มาถึงจุดเกิดเหตุกำลังจะหยุดรถเพื่อรับส่งผู้โดยสารตามปกตินี่แหละค่ะ
แต่ว่าขณะที่ชะลอรถได้ยินเสียงคล้ายกับรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บริเวณด้านหลัง
ก่อนที่รถจะทับสิ่งของบางอย่าง
แต่เมื่อหยุดรถแล้วจึงทราบว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่ใต้ท้องรถ
ซึ่งก็สอดคล้องกับพยานที่เห็นเหตุการณ์ที่บอกว่า
รถประจำทางคันดังกล่าวก็ขับมาตามปกติตามเส้นทาง
ไม่ได้มีการใช้ความเร็วจนเกินไป
เนื่องจากว่าขณะนั้นการจราจรก็ค่อนข้างที่จะหนาแน่น
แล้วก็ถนนก็เปียกลื่นเนื่องจากว่าฝนตกก่อนหน้านั้น
แต่ว่ารถจักรยานยนต์ของนางสุนันทาเสียหลักล้มลงไปเอง
เบื้องต้นตำรวจได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกระตันยู
นำร่างของนางสุนันทาส่งตรวจพิสูจน์
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
พร้อมจะสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดกันอีกครั้งค่ะ